ปริมาณน้ำที่ล้นออกมาจากเขื่อนลำพะเพลิงและเขื่อนมูลบนที่จังหวัดนครราชสีมา
ล่าสุดมวลน้ำได้เอ่อล้นจากลำน้ำลำพระเพลิงเข้าท่วมบริเวณปรางพระโคอายุกว่า เก้าร้อย ปี
โบราณสถานสำคัญในพื้นที่บ้านปรางพระโคหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลกระโทก
ซึ่งตั้งอยู่ริมถนนทางหลวงหมายเลขสองสองสี่สายโชคชัยคอนบุรีแล้ว
โดยมวลน้ำได้ล้อมรอบตัวปราสาททั่วบริเวณและท่วมในส่วนของฐานรากระดับน้ำสูงกว่า ห้าสิบ เซนติเมตร
แต่ยังไม่กระทบต่อโครงสร้างหลักของตัวปราสาท และยังมีแนวโน้มที่จะเพิ่มระดับสูงขึ้นอย่างช้าๆ
ส่วนบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ด้านหลังปรางพระโคกว่า สามสิบ หลังคาเรือนต้องเร่งขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูง
บางคนอพยพไปอยู่พื้นที่อื่นชั่วคราว ทางนี้หมู่บ้านปรางพระโคถูกน้ำเข้าท่วมเป็นรอบที่สองแล้ว
หากฝนไม่ตกเพิ่มคาดว่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติภายใน สองถึงสาม วันนี้